ยายดิว วันนี้คุณกัญชัยเขาออกมาบอกแล้วทำไมดิวถึงออกมาแฉ เต็มเลยเนาะชง

ก็วันนี้ดิวก็พูดหมดแล้วไงเออดิวอธิบายไปแล้วนะฮะ
ก็คือจริงเลยประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นจากการที่มีเพจเพจหนึ่งนะครับ
ก็คือเหยื่อวีทูเนี่ยเขาออกมาตั้งคำถามนะฮะ
ถึงคุณเซบาสเตียนหรือคุณเซฟเนี่ยนะครับ

ทีเนี้ยก็ถามบอกว่าเอ๊ะแล้วที่มีการไปถ่ายรูปกับเราเอ่อ
บรรดาคนบางคนที่เหมือนกับมีเข้าข่ายเรื่องของ การฟอกเงินต่างๆ
ธุรกิจสีเทาก็แล้วกันธุรกิจสีเทาก็แล้วกัน
ก็คืออยากจะได้คำตอบแบบนี้ว่ามันคืออะไรอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็แน่นอนครับว่า
ทุกคนเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยกลับไปมองว่าเออแล้วคุณดิวที่เปิดเรื่องนี้ขึ้นมา
เพราะ อะไร เรื่องของสี่บอเนี่ยเปิดเพราะอะไร เออเปิดด้วยเหตุผลอะไร เออ
ก็จะมีประเด็นที่แบบบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าเปิดเพราะว่าหนึ่ง
ต้องการจะเรียกเงินเขา อ่าพอไม่ได้เงินเสร็จปุ๊บก็เลยแค้นฝังใจ โอ้

สองก็บอกว่าเป็นการทำธุรกิจแล้วเหมือนแบบเป็นคู่แข่งกับสามี
ก็เลยมาเปิดคุณดิวก็เลยเปิดเรื่องนี้
คือต่างนานาที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะฮะ
ปรากฏว่าแน่นอนครับว่าเอ่อเรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณดิวอริสราเองก็ได้มีการออกมาพูด
ก็คือเธอก็ยืนยันครับว่าตัวเธอเองนั้นถูกทำร้ายร่างกาย

ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะฮะคุณดิวก็ออกมาพูดแล้วนะครับ
คือในสิ่งที่คุณดิวพูดมาเนี่ยนะฮะก็เป็นหลักๆก็คือตัวเองเนี่ย
แค่รู้สึกว่าในวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
ตัวเธอเองเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ก็คือเรื่องของธุรกิจสีเทานะก็คือการเปิดเว็บพนันของพี่น้องสี่บอเนี่ย
ถามว่าเพราะอะไรเธอก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยเหมือนจมอยู่กับอดีต นะฮะ อืม
คือเธอมีแผลเป็นแผลเนี่ยไม่ใช่แค่ร่างกายอย่างเดียว
มันเป็นแผลที่อยู่ในจิตใจของเธอด้วย มันเป็นเรื่องที่เธอเนี่ย มันย่อยไม่ได้
มันแกะก็แกะไม่ออกนะฮะคือทนเรื่องราวเหล่านี้มาตลอด
จนกระทั่งวันหนึ่งวันที่สิบห้าเนี่ยมีการประกาศของชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นพี่น้องในตระกูลบ่อเนี่ยแหละฮะว่าจะมีการแต่งงาน
ตัวเธอก็เลยรู้สึกว่าแล้วฉันล่ะทำไมฉันถึงจะต้องแบบเหมือนกับมีความทุกข์และจมอยู่กับอดีตแบบนี้
เหมือนเขาแบบมูฟออนไปต่อมีความสุขกับชีวิต ใช่
นะฮะแล้วที่สำคัญชายคนนั้นเองเนี่ยก็คือชื่อคุณบิ๊กผมขออนุญาตเอ่ยนะฮะ
กับเบนท์เดมอนมาเกือบเกือบสองปี นะฮะในระยะนั้นเนี่ย
เธอเองก็ถูกทำร้ายร่างกายอยู่ตลอด ซึ่งมันทำให้เธอเองเนี่ย
รู้สึกทรมานหัวใจทุกครั้งที่เธอแต่งหน้าหรือล้างหน้า
เธอจะเห็นแผลเป็นบนใบหน้าของเธอมันก็จะทำให้เธอเองเนี่ย
รู้สึกฝังรากลึกไปในในจิตใจของเธอว่าแล้วทำไมฉันถึงต้องถูกกระทำแบบนี้
อืมวันนั้นที่เธอเองไม่ได้ออกมาแจ้งความเพราะเธอเนี่ย
อยู่บนความหวาดระแวงจนวันหนึ่งเนี่ยเธอก็รู้สึกว่า
ไอ้สิ่งที่เธอหวาดระแวงหรือเธอกลัวเนี่ยมันก็เลยเกาะเป็นรากลึกฝังอยู่ในใจของเธอว่า
เธอจะทำยังไงแล้วก็กลายเป็นแผลเป็นในใจของเธอเอง
เธอเองพยายามที่จะบอกสาวหลายคนบอกว่าถ้าวันหนึ่งเจอเหตุการณ์แบบดิวเกิดขึ้น
อยากให้ลุกขึ้นมาแล้วแจ้งความหรือทำอะไรเลย อืม
อย่าไปทิ้งไว้เหมือนเธอเพราะทำให้เธอเองเนี่ย
กลายเป็นแผลอยู่ในใจแล้วมันก็เกาะกินมาจนกระทั่ง
มันมาระเบิดล่าสุดก็คือหลังจากที่ไปเห็นว่าเขาจะมีการแต่งงานกัน
เขาก็มองแล้วว่าในครอบครัวนี้ทุกคนแบบรู้สึกว่าเออมีความสุขกันหมดเลย
แล้วตัวฉันน่ะที่ผ่านมามันคืออะไร
ทำไมคุณถึงไม่เคยมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นเลย

อ่าทีเนี้ยไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือ

ไม่ว่าจะเป็นนั่งทานข้าวอยู่ก็โดนเอามาม่าราดหัวบ้าง

มีโดนทำร้ายร่างกายจนใบหน้าเป็นแผล

นะฮะคือหนึ่งในคนที่รู้เรื่องราวก็คือทางคุณบิ๊ก
นะฮะซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็น
คุณบิ๊กก็จะบอกว่าไม่เชื่อว่าเฮียทำเออเฮียไม่ได้ทำเวลาบอกคนอื่นก็บอกเฮียไม่ได้ทำก็คือหมายถึงพี่ชายของตัวเองไม่ได้ทำแต่คุณดิวก็บอกว่าซึ่งจริงแล้วข้อเท็จจริงเนี่ยคุณรู้เห็นอยู่ตลอดแต่ทำไมไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยในครอบครัวซึ่งในครอบครัวนี้รู้ทุกคนว่าดิวโดนอะไรบ้าง
แต่ทำไมในครอบครัวถึงไม่มีใครที่จะกล้าออกมาปกป้อง
หรือมาพูดให้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถูกคนในครอบครัวคุณทำร้ายร่างกาย

วันหนึ่งเธอรู้สึกว่าเหมือนเธอกดปุ่ม

เฮ้ยฉันไม่ได้คิดอะไรละ

ฉันจะต้องเอาสิ่งที่ฉันแม่งเป็นอยู่เนี่ยออก
เธอก็กดปุ่มป้งโดยการที่เธอน่ะ

ทำไมถึงไม่มีการไปตรวจสอบพี่น้อง

ลงพื้นที่แล้วก็มีการไปตับตามจับกลุ่ม
จนกระทั่งวันนี้หนึ่งคนนะฮะที่
สามคนก็คือตอนนี้ยังเชื่อมโยงไม่ได้

ก็คือพี่คนโตก็คือเบ้น
อันนี้คือประเด็นที่คุณดิวพูดทั้งหมด
ในวันนี้นะครับซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย
ก็มีประเด็นที่ว่ามีคนเองเนี่ยติดต่อเข้ามานะฮะเป็นคนกลางเพื่อที่จะเคลียร์กับคุณดิวมันก็จะปรากฏตามแชทที่มี
เป็นแชทที่มีการพูดคุยกันระหว่างคุณ

มันติดคุกเลยเหรออ่านี่นะฮะลองดูนะครับ เนี่ยนะฮะ ขออนุญาตรายการโหนกระแสด้วยนะคะพี่ ได้ครับ อย่าขอแทนเลย เนี่ยฮะ เนี่ยครับบอกว่าหมายถึงทำร้ายร่างกายอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดูตั้งแต่แรกนะอ่า ขอดูแต่แรกน้ำ อ่านี่อะหยุดนะ พี่เบ้นเขาถามจะต้องทำยังไง

ให้ไปขอโทษเหรอจะให้ใครทำอะไร
บอกมาได้ไหมสงสารพวกเด็กเถอะดิวก็เคยเจอเคยรู้จักกัน
มันต้องมีเวลาดีความทรงจำกันบ้างนะให้ทำยังไงกันดี
บอกมาแล้วกันนะ อืมเนี่ยนะฮะคือดิวก็มีแผลในใจดิวน่ะ
เนี่ยนะฮะแล้วดิวก็มีคำถามว่าเออเทาขนาดนี้เนี่ย
ทำไมถึงกล้าอวดกล้าทำหลายอย่างหรือทำอะไรได้
ไม่ดีกับคนอื่นทั้งทั้งที่ หลังตัวเองเวอะ หลังตัวเอง
เนี่ยพี่มองไม่ค่อยเห็นตัวบิ๊กเองก็พูดเสมอ
เฮียว่าเฮียไม่ทำร้ายใครก็พวกเดียวกันเหมือนกันทั้งบ้าน
คนก็ถามว่าเอาหมายถึงทำร้ายร่างกายเหรอดิวก็บอกว่าใช่
อืม ต่อไปอะไปเนี่ย เนี่ยใช่ ต่อลูก แล้วไงต่อ อ่า
อ่าแล้วดิวบอกสำหรับดิวมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นความทรงจำที่ดี
เขาก็เลยถามว่าแล้วทำยังไงดีอยากให้โดนจับเลยเหรอ
ก็บอกว่าพี่จุดคิดว่านะจุดนี้ดิวทำแค่เพราะอารมณ์เหรอ
ไม่ก็รู้แหละว่าคิดแล้วแต่คือแบบก็ไม่น่าแรงขนาดนี้นะ
ดิวเลยบอกว่ามีแรงมากกว่านี้อีกนะไม่ได้ทำเหอะ อืมอ้าวต่อไป
ดิวก็เคารพพี่จุดจุดมันเคารพแต่มันแทนกันไม่ได้
ขอบคุณค่ะอ๋อเป็นผู้หญิงเหรอขอบคุณค่ะเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้ว
พี่ก็ไม่ได้ขอหรอกแต่เผื่อมีอะไรที่อยากบอกต่อพี่จะทำให้จบ
ที่จะทำให้จบได้คุณดิวก็เลยบอกว่าไม่รู้เลยอะพี่
ฝากเขาคิดบวกว่าดิวช่วยโปรโมทเว็บก็ได้นะคะไม่ต้องยิงแอด
เห็นว่าปิดเว็บชั่วคราวเพื่อเซฟบัญชีม้าแล้วนี่ คิดว่าเป็นช่วงโปรโมทไปละกัน
เขาเลยบอกว่าถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกพี่แล้วกันให้ขอโทษ
ให้เข้าไปด้วยตัวเองหรือเรื่องอื่นอื่นบอกนะ เนี่ยฮะ จริงๆก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมาย
ซึ่งก็ไม่ได้มีการเปิดออกมานะก็ก็ก็เอาไว้ เก็บเอาไว้ก่อน อืมอืม
หลายคนก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามเหมือนกันนะคะว่าเป็นแบบเอ้ยแล้วทำไมไม่ออก
เหมือนที่คุณดิวชี้แจงแล้วแหละว่าทำไมไม่ออกมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
ทำไมเพิ่งมาออกตอนนี้คือดิวก็ชี้แจงไปหมดแล้วนะฮะ
ก็คือมันมันก็จะมักมีคำถามแบบว่าอ้าวทำไมเก็บไว้สามปีนู่นนี่นั่น
คือดิวก็อธิบายไปแล้วว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ณเวลานั้นเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่ง จิตใจเนอะ
ไม่กล้า คือคือจะบอกแบบนี้พี่ว่ามดดำก็น่าจะรู้เรื่องพวกนี้ สภาพจิตใจ
คือถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อสามปีก่อนน่ะ เราจะรู้กันเลยว่าดิวอริสราในวงการบันเทิงเนี่ย
ทุกคนจะพูดกันหมดเลยว่า ดิวเท ไม่มา ทำงานแองจี้ก็รู้ใช่ไหม ใช่ อ่า ดิวเท ใช่
ไม่มาทำงานมาทำงานสายวันนี้ก็ไม่มาอยู่ดีหายตัวไป
ไม่มากองถ่ายป่วยไม่สบายนู่น จนกระทั่งผู้จัดเราเรารายกงรายการอะไรเนี่ย เหมือนรับงานรายการแม่มาก็หายไปแม่ก็ อืม
คือนอนเอาเท้าไก่หน้าผาก แต่ในครั้งนั้นดิวก็ไม่ได้เคยออกมาพูดอะไร ใช่
ว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือดิวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจากคนบางคนนะฮะ
จนกระทั่งไม่สามารถไปทำงานได้ วันดีคืนดีจะลุกไปทำงานเสร็จปุ๊บ ไม่ให้ไปไปถ่ายละครไม่ให้ไป
วิธีการที่ไม่ให้ไปคือ ต่อยหน้า ให้หน้าแตก ให้เป็นแผล ต่อยหน้า คืออันนี้ อืม ว้ายคือให้เป็นแผล
ก็ไม่ต้องไป ถ่ายละครไม่ได้สองเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยคือก็ก็จะมีเหตุการณ์แบบเนี้ย
เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ถ้าโดนซ้ำๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกหรอกที่เป็นแผลใจอะ
มันมันเป็นแผลในใจแล้วแล้วถามว่าเขาหลุดออกมาได้ยังไงเนี่ยเออนั่นดิ
หลุดออกมาได้ยังไงคือก็มีคนไปช่วย มีคนไปช่วยออกมา อ๋อต้องมีคนไปช่วย
คือแปลว่าเดินออกมาเองไม่ได้ใช่ไหมคะ มีคนไปช่วยออกมาถึงออกมาได้แล้วช่วยออกมาได้
ในวันที่ช่วยออกมาได้ เข้า ไอ ซี ยู เฮ้ย Yes วันที่ช่วยออกมาได้คือดิวเข้า ไอ ซี
รู้หมดเลยเนอะ เฮ้ย คือจริงอย่างเงี้ยคนคงอยากให้แจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายถ้า
เอออะไรแบบเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เลยแบบเหมือนกับเขาเก็บไว้ในใจอะค่ะเออ
เขาก็แบบโอเคเขาก็อยู่กินกันมาจนกระทั่งมีลูกกันมาต่างๆนานา อื
เขาก็พยายามที่จะลืมนะแต่สุดท้ายมัน มันลืมไม่ได้มันลืมไม่ลงหรอก

เข้าใจที่เขาพูดเลยที่เขาบอกว่าพอล้างเครื่องสำอางแล้วเห็นรอยแผลเป็นแล้ว
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนว่าประเด็นที่มีการพาดพิงไปถึงเซฟสามีเขา อ่า
คุณดิวเองก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเหตุทั้งหมดที่มีการมีรถนำ
มีรถนำเนี่ยก็คือแน่นอนว่าหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนี่แหละ
อันนี้คือดิวบอกว่าเขาก็ขอโทษที่เขาจำเป็นต้องพูด

แต่ว่าเขาจำเป็นต้องพูดจริงเพราะว่า ตัวสามีเขากำลังถูก ถูก พาดพิงแบบนี้ ถูกพาดพิงอยู่
เขาเลยต้องพูดตามข้อเท็จจริงในมุมของเขาว่าเป็นแบบนี้
ส่วนอีกสองสาเหตุนะฮะที่มีการมีรถนำไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย
เกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านที่กัมพูชา ที่หนึ่งแล้วอีกที่หนึ่งก็ผมจำไม่ได้ ค่ะ
น่าจะเป็นที่สวพลาวหรือสักอย่างนี้แหละที่ลาวหรือประมาณนี้
แล้วก็แล้วก็เลยเป็นเป็นประเด็นเกิดขึ้น
อันนี้คือเรื่องราวที่ทางฝั่งของ คุณดิวก็บอกนะบอกว่า
จริงแล้วคลิปพวกเนี้ยเป็นคลิปที่เซบาสเตียนเป็นคนลงเอง อืม
เขาลงเองเพราะเขาไม่รู้ว่ามันผิด
อันนี้คือในมุมที่ดิวพูดนะเขาบอกแบบนั้นมา
ส่วนที่มีการถ่ายรูปกับบุคคลที่อาจจะเป็นสีเทา
ดิวก็บอกว่าเธอยืนยันได้ว่าในอดีตจนถึงปัจจุบัน
สามีของเธอไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา
และในอนาคตก็จะไม่มีแน่นอน
อันนี้คือในมุมที่ดิวได้มีการพูดนะครับ
อันนี้แปล เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ลาว คือ
คือจริงแล้วเนี่ยตัวตัวดิวเองเขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้อยากจะออกมาพูดเลยถ้าเกิดว่าสามีเขาไม่ได้ถูกพาดพิง

แล้วเขาก็ไม่อยากจะออกมาพูดด้วยซ้ำว่าเธอเนี่ยโดนอะไรบ้าง

แล้วเธอก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้กำลังใจเธอ ต่างนานา
ผมบอกเลยนะ สิ่งที่คุณดิวโดนอะมันไม่ใช่ที่คุณดิวพูดแค่นี้นะ
ดีเทลรายละเอียดต่างๆนานาเนี่ย มันเยอะกว่านั้นเยอะมาก เยอะ
พี่หนุ่มคุยมาหมดแล้วใช่ไหมคะ โอ้ไม่ใช่แม่เนาะ
เมื่อก่อนเวลานักข่าวก็ชอบเมาส์นางว่านาง ไม่ได้คุยอย่างเดียวด้วยหลักฐานก็มีด้วย
รายการไม่มากองถ่ายไม่อะไรอย่างเงี้ยเวลาผู้จัดพูดแล้วก็อุ้ยทำไมนางไม่
มาบางแบบทำไมแบบคิดว่าไปปาร์ตี้ลุกไม่ไหว นอนแบบว่าโอ้โหกว่าจะเช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่านางโดนขนาดนี้แม่เนาะ อืม
ไงมีคนพูดเหมือนกันว่าเนี่ยเขาเป็นดาราพูดไปก็มีแต่คนซ้ำ
เติมในตอนนั้น อืม เออ ไม่มีใครมีคนอุ้ยนางแรงจะตายนางไปเที่ยวอะไรเงี้ย นั่นแหละ คุณดิวแล้วกันนะที่แบบว่าก้าวข้ามแล้วหลุดออกมาได้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่อยาก
อยากรู้ว่าคนไปช่วยคือไงเขาโทรร้องขอเหรอพี่หนุ่ม
เออนั่นเป็นเพื่อนที่รู้จักกันอย่างนี้ใช่ไหม นางมีเพื่อนเยอะ
หมายว่าตอนที่เข้าไปช่วยนางนางโทรมาบอกหรือพี่หรือว่าหรือว่าบุกเข้าไปช่วยกันเอง
ไม่แต่มินว่าคนที่เป็นเพื่อนสนิทเขาต้องรู้อยู่แล้วป่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาคงคงมีคนพยายามหาทางช่วยอยู่แหละป่ะ

คงต้องแบบ หน้าบวมมาถ่ายละครมันจะได้ไหมล่ะ

บางเรื่องที่แบบหน้าบวมมาถ่ายเราไปดูของ

เรื่องนั้นไปแม่กองพี่ชอตก็กองนะ
เออเนี่ยทุกคนก็บอกนับถือจิตใจคุณดิวเลย

แต่ตอนนั้นก็เป็นแฟนกันไงรู้นึกออกปะล่ะ

คนก็ไม่กล้ายุ่งเนอะว่าแบบจะยังไงแบบไหน
ก็พาร์ทของคดีนะคะคุณมิ้น สดกว่า
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา